เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของน้ำปลาปลาน้ำปลาปลานะครับ
อยู่ในพื้นที่นู่นแหละครับที่สงขลานะครับ
ที่อำเภอสิงหานคร อันนี้อยู่ในพื้นที่ของหมู่แปดตำบลชิงโค
อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาก็ได้มีการรวมตัวร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อนจากองค์การบริหารส่วนตำบลชิงโค
เรื่องเก็บเงินค่าน้ำปลาปลาแพงเกินเหตุนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้ร้องเรียนหลายหน่วยงานให้ ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ
โดยชาวบ้านบอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลชิงโคนี่แหละครับ
เก็บค่าน้ำค่าปลาปลานะครับค่าปลาปลานะครับหน่วยละสิบห้าบาท
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เก็บค่าน้ำประปาเพิ่มเป็นหน่วยละ ยี่สิบห้า บาท
ทำให้ชาวบ้านต้องจ่ายค่าน้ำประปาแพงขึ้นนะครับ จากเดิมที่เคยจ่ายเดือนละหลักร้อยนะครับ
เป็นหลักพันบาทขณะที่หมู่เก้าในตำบลเดียวกัน
กลับเก็บค่าน้ำประปาเพียงหน่วยละห้าบาทเท่านั้น อ๋อเหรอฮะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ใช่ครับเมื่อสอบถามไปยังองค์การบริหารส่วนตะบนชิงโคก็ได้รับคำตอบว่า
ก็ซื้อน้ำก็ซื้อน้ำมาแพง นะครับชาวบ้านจะบอกอีกว่า ครับ
นอกจากชาวบ้านหมู่ที่แปดจะเดือดร้อนแล้วนะครับยัง ค่าประปาก็แพง
ยังเดือดร้อนว่าจากปัญหาน้ำไม่ไหลอีกด้วย ครับ
เพราะมีการซ่อมท่อน้ำปลาปลาแต่ปรากฏว่าบินค่าน้ำปลาปลามียอดเรียกเก็บเท่าเดิม
โอ้โห ชาวบ้านจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ปัญหาหน่อยเถอะนะครับ
แล้วออกมาชี้แจงหน่อยทำไมชาวบ้านหมู่ที่แปดจึงต้องมาจ่ายค่าน้ำปลาปลาแพงกว่าหมู่ที่อื่น
นะครับแพงกว่ามืออื่นแล้วก็ จะไม่ยอมจ่ายค่าน้ำประปาจนกว่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมา
อันนี้ทุกชาวบ้านโดยแท้นะครับ ขออนุญาตแจ้งความ รถปลดทุกข์นะครับใช่ แจ้งความ
ได้เลย ฮะ รถ ปลด ทุกข์รับเรื่องไว้นะครับคุณผู้ชมฮะรถ บรรทุกทั้งสองท่านนะฮะ อีกแล้วครับ
เราจะติดตามต่อนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมที่มีความทุกข์ความเดือดร้อนหรือว่าไม่ใช่เกิดขึ้นกับตัวเอง
บอร์โทรศัพท์ผมให้ไว้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก รถปลดทุกข์นะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนกรณีนี้เรื่องของน้ำเดี๋ยวเราประสานต่อนะ
ที่ตำบลชิงโคอำเภอสิงหานครที่สงขลานั่นเอง
เรื่องของน้ำของไฟของถนนระบบสาธารณูปโภค
รถปลดทุกข์จัดให้เลย
ใช่ฮะร้องเรียนกันมาเยอะครับ